พูดถึงเรื่องคนรักน้องหมาหน่อยนะคะ
บางคนเคยเอาน้องหมาไปอาบน้ำ
ตามร้านต่างตามโรงพยาบาลสัตว์ต่าง

อาจจะมีตัดแต่งขนบ้างหรือว่าอาบน้ำเฉย
ก็ทำให้ราคาไม่เหมือนกันเท่าไหร่

แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าแพงเกินไปหรือเปล่า

เพราะว่าสรุปแล้วค่าอาบน้ำ
ไปชมช่วงไปชมคลิปบางช่วงบางตอน
เพราะว่าเขามีการโต้เถียงกับเจ้าของร้านด้วยค่ะ

เราเข้าใจนะคุณเข้าใจ เออ เนี่ย
เขาบอกเขาอาบน้ำสุดยอดมากเลย สองพันแปด ลองดูอะ

ห้า สางฝนแปดร้อย เนี่ยพี่แอมรู้แล้วว่า

มันใช่ไหม
ทำงานเงินเท่าไหร่วะถึงจะอาบน้ำหมาได้เนี่ยเดือนเดือนนึงเนี่ย

จริงแล้ว ยี่สิบแปด นาทีก็คือ
เป็นการพูดความในใจทั้งหมดเลย

ต่อหน้าเคาน์เตอร์ร้านเลย
แล้วก็จะมีเสียงคนที่อยู่เคาน์เตอร์เนี่ย

ทำให้ผู้โพสต์ซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขเนี่ย
มีการโต้เถียงกับเจ้าของร้านในคลิปด้วยนะคะ

เนื้อหาก็จะบอกว่าแพงเกินไปหรือเปล่า
แต่ทีนี้ทางเจ้าของร้านชี้แจงมาเหมือนกัน
ที่มาของราคาโดยแยกเป็นค่าอาบน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ค่าน้ำยากำจัดกลิ่นสาบ สามร้อย บาท
และค่ากันท้องหรือตัดแต่งขนที่ท้องกับใต้อุ้งเท้าอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
รวมทั้งหมดนี่แหละค่ะ สองพันแปดร้อย บาท

เจ้าของสุนัขซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารในฉะเชิงเซา
ยืนยันว่าทางร้านอาบน้ำสุนัขไม่ได้แจ้งราคา

แต่อย่างใดทำให้คิดว่าราคาน่าจะอยู่ในช่วงปกติ
ก็คือน่าจะเป็นหลักร้อยเหมือนร้านอาบน้ำสุนัขร้านอื่น
ก็เลยอยากให้หน่วยงานราชการในจังหวัดเข้ามาตรวจสอบหน่อย
เพราะว่านี่แหละค่ะไม่มีการติดป้ายแจ้งเตือนราคาอาบน้ำไว้
อาบน้ำกี่บาทสุนัขขนาดเท่านี้น่าจะกี่บาท

เขาจะได้เบื้องต้นเวลาจะได้เข้าไปแล้วจะได้รวบรวมข้อมูลได้ว่า
เดี๋ยวเราจะต้องเอาเงินกี่บาทมาจ่ายเขา ว่าต้องจ่ายกี่บาทนะฮะ